เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีข่าวนี้นะครับ
ผู้โดยสารที่ขึ้นรถแท็กซี่คันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวัง
เพราะว่าโชเฟอร์คนนี้เนี่ยนะฮะถูกโพสต์บนโลกออนไลน์บอกว่า
เขามีพฤติการเข้าไปเติมแก๊สแล้วก็ส่งจดหมายน้อย
เออ ได้ อ่านแล้วว่า โอ้พี่เบิร์ต ส่งจดหมายน้อยให้ กับ เอ อนี่ฮะให้กับเด็กปั๊มแก๊สที่เป็นผู้หญิงขอมี เพศสัมพันธ์ ค่ะ

เดี๋ยวพี่ไม่ได้อ่านอันนี้เดี๋ยวหลังไมค์ต้นฉบับเล่าให้ฟังหน่อย
แบบนี้เลย น้องพี่ขอจุดจุดจุดได้ไหม ขอนะสี่นาที พี่ชักให้จุดจุดจุดตามมาห้องน้ำ
ถ้าไม่โอเคพี่ขอโทษนะ คุณผู้ชมครับ แม้ว่าจะลงท้ายด้วย โอ้ตายตาย
ถ้าไม่โอเคพี่ขอโทษนะแบบนี้คุกคามทางเพศครับ
จังหวัดปฐุมธานีครับตอนประมาณตีสามนะของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
โชเฟอร์แท็กซี่รายนี้นะครับขับเข้ามาเติมแก๊ส
จากนั้นก็นำจดหมายน้อยฉบับนี้ส่งให้กับผู้เสียหายนะฮะ
เธอเป็นแคชเชียร์อยู่ในปั๊มแก๊สแห่งนี้
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองปฐุมธานีครับ
เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ส่งเรื่องให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
โพสต์ในโลกออนไลน์อีกทางหนึ่งด้วยเพราะว่ากลัวว่า
ถ้าวันหนึ่งโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยหน้ามืดอะแล้วผู้โดยสารสมมุติเป็นผู้หญิงอะจะเหลือไหมล่ะนะครับ
รายละเอียดของแท็กซี่คันนี้นะครับตามที่เด็กปั๊มสาวได้แจ้งความไว้นะครับ
คืออายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีก็ยังไม่แก่นะนะครับ
ขับรถแท็กซี่สีส้มทะเบียนททหารลจุฬาแปดเจ็ดสี่หกของสหกรณ์บวรแท็กซี่
สหกรณ์ดูหน่อยนะนะครับใครพบเห็นนะครับแจ้งตำรวจสภ.เมืองปทุมธานีและก็กรมการขนส่งทางบกได้เลยครับ